ดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องน่าหวาดเสียวค่ะ
แต่อยากให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
มีกลุ่มผู้ชายสักประมาณสามคนค่ะ
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปคบโชว์บัตรเลยนะคะ
บอกว่าผมเป็นตำรวจแล้วปรากฏว่าไปเร่รีดไถเงินจากชาวบ้าน

แล้วจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยโดนกันหลายรายก็เลยต้องใช้คำว่าเร่
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ แล้วแล้วยังไงครับแล้วยังไงครับ มันมันต้อง แล้วต้องจ่ายอะไรครับผมต้องจ่ายอะไรครับผมต้องจ่ายอะไรครับ จ่ายอะไรครับ
คุณต้องบอกก่อนครับผมต้องจ่ายอะไร ไม่มันต้องบอกเลยครับ
อย่าไม่เป็นไร ต้องบอกก่อนครับ ทำไมไม่บอกล่ะครับ

ผู้ชายในคลิปนี่แหละเห็นไหมโชว์บัตรแบบนี้นะคะ
สุดท้ายพอรู้ว่าเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย
เขาถ่ายคลิปก็เลยบอกว่าถอยดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าไม่เป็นไร
ทีนี้เนี่ยเจ้าของร้านขายของชำก็พยายามว่า
ผมต้องจ่ายค่าอะไรผมต้องจ่ายอะไร
แล้วสุดท้ายก็เพ่นหลบหนีไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นผู้ชายสามคนค่ะคุณผู้ชมมาโชว์เนี่ย

โชว์บัตรตำรวจบกปคบ.
ก็คือตำรวจปราบรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการ

อ้างตัวบอกว่าตัวเองเป็นตำแหน่งคือผู้กอง
ผู้กองเนี่ยก็ยศประมาณร้อยตำรวจเอกนะบอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้กองมาเก็บสวย
เก็บสวยร้านขายของชำคือร้านนี้เขาขายน้ำมันบรรจุขวด
ให้สำหรับมอเตอร์ไซค์เติมเนี่ยนะคะเนี่ยเรียกเก็บสวยแบบเนี้ย
บอกว่าเก็บสวยไปให้นายคนผู้ชายในคลิปเนี่ยอ้างแบบนี้นะคะ
แล้วชาวบ้านชาวช่องบอกว่าให้ข้อมูลเราแบบนี้
พบคนกลุ่มนี้ตระเวนเก็บเงินตามร้านขายน้ำมันขวด
ในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดก็คือเร่เก็บสวยนี่แหละค่ะ
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมค่ะจริงแล้วเห็นทั้งหน้าเห็นทั้งทะเบียนรถ
คนถ่ายคลิปก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบหายไป
เพราะถือว่าอันนี้เป็นภัยสังคมนะคะคือเขาก็หาเช้ากินข้าม
เงินก็หายากแล้วคุณก็มาเก็บสวยเก็บสวยเก็บสวยแบบนี้
ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
เราก็พยายามตรวจสอบให้อีกทางหนึ่งเนี่ยนะคะโพสต์คลิปนี้พร้อมกับบรรยายความรู้สึกบอกว่า
ลำพังแค่ใช้ชีวิตในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยากอยู่แล้วแหมน่าเห็นใจนะ
อืมต้องมาเจอพวกนี้อีกหรือวะถ้าเป็นตำรวจจริง
พบคนทำผิดจริงก็จับเลยอย่ามาไถตังค์กันทำไม
ตั้งคำถามแบบนี้แต่ถ้าไม่ใช่ตำรวจจริง
ฝากตำรวจในท้องที่ยะลาสงขลาหัดใหญ่เช็คหน่อย
แก๊งนี้กำลังหากินอยู่ในพื้นที่พวกท่านนะครับอะ
ไม่ใช่ฝากเฉพาะตำรวจในท้องที่นะฝากเรื่องนี้ไปถึง
พบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาด้วยนะคะท่านดูข่าวเราอยู่
ท่านตรวจสอบให้หน่อยนะคะทีนี้คุณผู้ชมเอาล่ะ
ไม่ต้องรอนานค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ พันตำรวจเอก
กฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกผบตรค่ะ
ออกมาบอกเลยนะเห็นไหมเมื่อวานนี้เราเสนอข่าวไป
พบตรเห็นคลิปแล้วนะคะแล้วก็ดูแล้วนะคะ
ชัดเจนมากพบตรสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ต้นสังกัดตำรวจปคบไปเร่งตรวจสอบโดยด่วน
ว่าที่มาที่ไปของคลิปเนี่ยมาจากไหนรายละเอียดของคลิปเป็นอย่างไร
ตำรวจในภาพที่อ้างตัวเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจจริงก็ต้องโดนทั้งคดีอาญา
และโดนทั้งวินัยอย่างเด็ดขาดอย่าปล่อยให้
อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับตำรวจ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจปลอมแอบอ้างทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ก็ต้องจับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ